จ้าบาจ้าค่ะสดใสน่ารักมากเลยนั่นเองนะคะนี่แหละ
เป็นซิงเกิลล่าสุดในอัลบั้มที่สองของน้องนะคะ
บอกเลยว่าเพลงนี้เป็นแนวฟรังกี้สไตล์ค่ะ
พี่ฟังแล้วจะสนุกสนานกันมากเลย
ฟังปุ๊บคือมันติดหูเลยร้องตามได้เต้นตามได้นะคะ
แล้วก็รวมไปถึงถามหน่อยละกัน
เห็นว่าเพิ่งผ่านวันคล้ายวันเกิดของน้องโมบายนะคะ
วันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาอายุเท่าไหร่รู้ไหมพี่แจ๊ค

ขอฝากเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะคะ

ดิฉันจะเต้นเป็นบ้าจ่าง พอเราเต้นแล้วทำไมเราเหมือนลิง

ก็ให้การต้อนรับอย่างดีเลยล่ะค่ะ